ผมจะพาไปกินไปชมไปชิมไปช็อป
อาหารยามเช้าแบบนี้จะเหมาะไหม
ของน้ำแข็งอะนะน้ำแข็งมีไส้กรอก

ของผมเนี่ยครับจะมีก๋วยเตี๋ยว

ขา อ่าฮะ ครับผม ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับจะมีที่ขึ้นชื่อ

จุดนี้นะครับที่จะพาไปเป็นแหล่งใหม่ครับคุณผู้ชมครับ

ขึ้นชื่อเรือชามากเพราะว่าเป็นกำลังเป็นที่ฮิต
ราคาแค่ ห้า บาทแค่นั้นนะครับ
จุดนี้แหละครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาห้าบาท
เขาบอก ห้า บาทก็กินได้ แถมยังห้อยขาสบาย ๆ อีกนะฮะ
ใช่ครับผมเรียงคิวกันมาเรียงแถวกันมาทยอยกันเข้ามาครับ
จุดนี้อยู่ที่เรือนไม้ไผ่ไตยวนที่บ้านเปื๋อยเปียงตำบลหยวน

ที่รายการของเรานำมาให้ชมเมื่อวานนี้แหละครับ
ก็มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปชมเรือนไม้ไผ่กันเป็นจำนวนมาก
แม่บ้านเป๋ยเปียงจึงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณสูตรเก่าแก่
ไว้บริการนักท่องเที่ยวโดยขายชามละห้าบาทเท่านั้นนะครับ
กินกันเพลินกินกันหมดถ้วยหมดชามแบบนี้แหละฮะ
นางสาวแสงเดือนคุณารูปแม่ครัวใหญ่ของร้านบอกว่า
เตี๋ยวที่นำมาขายนี้เป็นสูตรลับสูตรโบราณจากอายุทยา
ขายราคาขายราคาชามละห้าบาทนะครับน้ำลายไหลนะครับ
เลยพูดผิดพูดถูกนะฮะ กำหนดขายวันละสามร้อยชามเท่านั้นนะ ครับ อ๋อครับ

โอ้โหแต่ถ้าถามลูกค้าว่าเยอะนะครับฐานะบอก
เพิ่มได้ไหมเพิ่มได้เหมือนกันนะครับถ้ามาเยอะนะฮะ
แต่ถ้าจะล่าช้านะครับราคาก็จะขายได้ไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเท่านั้นนะครับ
อย่าชะล่าใจนะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมเท่านั้นก็จะขายในราคาปกติแล้วนะครับ
ลูกค้าที่สั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็พากันไปนั่งกินที่
มานั่งริมน้ำยวนนั่งห้อยขาเล่นไปเพลินไปนะครับกินไป
ไม้ไผ่ไตยนก็ได้นะครับ เออนี่ฮะเมื่อวานเรานำเสนอไงคุณที่มีการ
ก่อสร้างเรือนไม้ไผ่ไตยวนเนี่ยนะครับ เขาก็มีร้านอาหารแบบนี้แล้ว ค่ะ

ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยดูสิอร่อยไหมน้อง
ดูดูสามจานสามชามไม่มีหนา เขาชอบ

หนูกินกันหมดเกลี้ยงเลยเกลี้ยงจานเลยฮะ

จากพยาวนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดู
ร้านไส้กรอกเป็นรถเข็นเขาขายไส้กรอกอีสาน

เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าไอ้แสงวิบแวบนี่มันมาได้อย่างไรนะคะ
โดยที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยค่ะร้านไส้กรอกขวัญใจคนเดิมเนี่ยนะ
เขาเป็นรถเข็นไส้กรอกอีสานย่าง
เขาขายอยู่แถวสะพานเจริญศรัทธาในเขตเทศบาลนครปฐมค่ะ
คือเขาก็ดึงดูดลูกค้าด้วยมีปล่องระบายควัน
แล้วมันก็มีแสงวิบวับวิบวับแบบนี้ค่ะเป็นไฟดิสโก้แบบนี้เนี่ยแหละนะคะ
เอาเดินไปดูหน่อยดีกว่าพอเดินมาถึงรถแล้วก็ซื้อด้วยเลยนะคะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยไปสอบถามเจ้าของร้าน

เนี่ยพี่เปิดร้านไส้กรอกขวัญใจคนเดิมเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วลูกคนเล็กพี่เนี่ยนะเขาเรียนจบด้านช่างโยนมา
ลูกก็เลยบอกว่าเอาความรู้ที่ได้จากการเรียน
มาประดิษฐ์คิดค้นทำเป็นเครื่องดูดควันให้ เป็นพัด

เพราะว่าตอนเวลาที่แม่ย่างไส้กรอกไงควันมันก็จะฟุ้งไปหมดใช่ไหม
เวลาคนมายืนรอไส้กรอกก็ต้องเอามือปัดเอาอุดจมูกกัน
คือลูกค้าเขาก็รำคาญร้านข้างก็รำคาญเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ก็เลยเอาไอเดียโดยนำถังพลาสติกมาตัดก้นถังออกนะ
แล้วก็ไปติดกับพัดลมดูดอากาศให้ควันมันลอยขึ้นไปด้านบน
แต่ทีนี้ทำแค่นั้นมันก็ธรรมดาไป
ลูกชายเขาก็เลยเอาไฟที่เป็นไฟดิสโก้คุณ
แบบนี้นะคะมาติดในตัวถังติดที่ถังด้วย
ทีนี้เวลาเปิดพัดลมดูดอากาศควันที่มันพุ่งออกมา
เราก็เห็นแสงควันเห็นไหมแสงนี่มันก็ เป็นสีม่วง สีน้ำเงินอะฮะมันเหมือน
มันเหมือนควันจากเวทีแบบอีเวนต์นะเวทีคอนเสิร์ตนะ

นึกว่ามีงานที่นั่นนะฮะ ใช่ค่ะ

แต่ว่านี้ติดแสงสีเสียงเข้าไปด้วย

เพลงด้วย เปิดเพลงแบบนี้เหรอแล้วก็แดนซ์
ดูเหมือนเป็นผับตอนกลางคืนยังไงไม่รู้

ตอนเวลาเข็นกลับบ้านนะครับเวลาที่มืดนะครับ

ใช่ก็เป็นไอเดียนะครับ